ส่วนความคืบหน้าในเรื่องของการหาสาเหตุว่าไฟไหม้เกิดจากอะไร
ตำรวจได้เรียกสอบเจ้าของร้านเจ้าของผับนี้แล้ว
แล้วก็พบว่ามีการขออนุญาตเปิดเป็นร้านอาหาร
หลังจากนั้นต่อเติมเป็นผับค่ะเป็นผับปิดทึบนะคะ
แล้วช่วงก่อนเกิดเหตุก็มีรายงานบอกว่าได้เรียกช่างไฟมาซ่อมไฟบนเพดาน
ประเด็นนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมหรือไม่
อันนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างตรวจสอบกันอยู่นะคะ
นี่แหละค่ะพลตำรวจโทษธิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
กับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานวันนี้ไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุค่ะ
คือตอนที่เข้าไปเนี่ยมีรายงานบอกว่าไฟปะทุขึ้นมาบนหลังคาด้วยคุณผู้ชม
เพราะว่ามีการบุฉนวนกันเสียงซึ่งเป็นวัตถุไวไฟนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่ไปก็ต้องถอนกำลังออกเพื่อความปลอดภัย
เพราะว่าโครงสร้างไม่แข็งแรงแล้วมันมีการแอ่นตัว
ต้องจำกัดจำนวนเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปตรวจสอบพิสูจน์ตรงนี้นะคะ
จังหวัดชนบุรีบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้
ว่าต้นเพลิงเกิดจากจุดไหนมันมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นสองครั้ง
อันนี้ก็ต้องดูว่าระเบิดเกิดจากอะไรนะคะ
ส่วนป้ายทางหนีไฟจากรูปภาพเก่าเนี่ย
พบว่ามีป้ายหนีไฟติดอยู่ฝั่งซ้ายของตัวอาคาร
แต่ว่าพอเข้าไปดูพบว่าประตูป้ายทางหนีไฟนั้น
มีการคล้องแม่กุญแจเอาไว้แล้วก็มีลักษณะการงัดแม่กุญแจค่ะ
ก็พอจะเดาออกนะคะว่าว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงไฟไหม้ประตูนั้น
ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งความหวังของผู้ที่ต้องการจะหนีไฟค่ะ
ส่วนประตูหนีไฟอีกจุดหนึ่งก็มีการเอาตู้ไปวางขวางเอาไว้
ขณะที่ประตูเข้าออกหลักที่อยู่ข้างหน้านะคะ
ส่วนประตูด้านขวาและด้านหลังก็จะมีเฉพาะพนักงานเท่านั้นที่รู้นะคะ
จากการตรวจสอบร่วมกับเจ้าหน้าที่โยธาอำเภอพบว่า
ทางร้านได้ขออนุญาตก่อสร้างร้านอาหารจำหน่ายสุรา
แต่ว่าภายหลังก็มาต่อเติมอาคารเป็นแบบปิดทึบ
ให้เป็นสถานที่ปิดแบบทางเข้าออกทางหนีไฟยังมีปัญหาอยู่
ถือว่าเป็นการต่อเติมอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงก็ต้องรอผลการพิสูจน์หลักฐาน
เพื่อยืนยันตามหลักวิทยาศาสตร์ต่อไปค่ะ
ตอนนี้ได้สอบปากคำพนักงานในร้านแล้วกว่า ยี่สิบ คน
มีพยานในเหตุการณ์ด้วยแล้วก็ช่างไฟที่เข้ามาซ่อมไฟในร้าน
รวมถึงเจ้าของร้านที่ให้การว่าเมื่อวานนี้ช่วงกลางวัน
เรียกช่างไฟมาซ่อมระบบไฟที่เพดานมีการเดินสายไฟ
เนื่องจากไฟตกติดติดดับดับ พอถึงเวลาก็เปิดร้านตามปกติ
แล้วก็มีลูกค้ามาใช้บริการกระทั่งเที่ยงคืนสี่สิบห้านาที
มีประกายไฟเกิดขึ้นก็ยังไม่รู้ว่ามีการเดินสายไฟไปใกล้
กับจุดที่เป็นต้นเพลิงหรือเปล่าค่ะ
อยู่ระหว่างตรวจสอบแล้วก็ยังสันนิษฐานไม่ได้ว่า
จุดที่ทำระบบไฟกับจุดที่เกิดประกายไฟ
ตกลงเป็นจุดเดียวกันหรือเปล่านะคะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมความผิดที่ผิดแน่ก็คือการ

ไม่มีใบอนุญาตเปิดผับบาร์
รวมถึงเปิดให้บริการเกินเวลา
เพราะว่าร้านอาหารอนุญาตให้เปิดถึงเที่ยงคืน
ตรงนี้ตำรวจยืนยันจะดำเนินคดี
กับบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกรายค่ะ
สร้างเป็นร้านอาหารซึ่งเป็นการจำหน่ายสุรามีการขออนุญาตก่อสร้างอาคารเรียบร้อยจากทางอำเภอนะครับแต่ว่าจากการตรวจสอบร่วมกับกองช่างเมื่อกี้
จากการขออนุญาตแล้วมีการดัดแปลงสถานที่
ที่ให้เปิดเป็นเหมือนคล้าย มีการปิด
สารทางเข้าออกทางหนีไฟอะไรต่าง

อย่างนี้ถือว่าผิดหลักในการก่อสร้าง

เขาได้รับอนุญาตแต่ถ้ามีการต่อเติมถือว่าผิดกฎหมายซ่อมเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้ไม่ได้มีต่อเติม ตรงจุดไหนครับ จุด บริเวณไฟครับบริเวณไฟไฟด้านบนด้านบนไฟด้านบนเพดาน อันนี้จะ ใกล้ไหมนะครับอันนี้มันเป็นการเดินสายไฟ
ซึ่งไม่รู้ว่าสายไฟจะเดินอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวรอตรวจสอบนิดนึงครับ ค่ะ
ท่านผู้การชลบุรียังบอกอีกด้วยนะคะว่า
ผับแห่งนี้เพิ่งเปิดเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องที่ชาวบ้านมาร้องเรียนนะคะ
บอกว่าผับแห่งนี้ส่งเสียงดังรบกวนแล้วก็เปิดเกินเวลา
นี่ค่ะก็มีการร้องเรียนถึงเรื่องผับนี้ด้วยค่ะ
แล้วมันจะมีประเด็นที่ถูกมองว่าตำรวจเป็นหุ้นส่วนของผับนี้ด้วยหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
มีคุณผู้ชมดูภาพมุมสูงจากที่ช่างภาพของเราไปบินถ่ายมา
เขาบอกว่าสภาพมันเหมือนเหมือนโกดังนะฮะ
ขออภัยนะฮะอยากดูด้านในไหมครับไปดูผังนะฮะ
ถ้าจะเห็นก็จะเป็นอาคารชั้นเดียวเป็นอาคารชั้นเดียว
อาคารตรงนี้ตามแบบก็คือจะบรรจุคนได้หนึ่งร้อยคน
เพดานจะต่ำโครงสร้างผนังจะบุด้วยแผ่นซับเสียง
ซึ่งก็เป็นโฟมรอบด้านนะคุณนัทพงศ์มีประตูเข้าอาคารสองชั้นก็คือ
ประตูด้านหน้าสำหรับให้นักท่องเที่ยวเข้าออกนะคะแล้วก็ประตูชั้นสองสำหรับเข้าไปในอาคาร
ส่วนประตูด้านหลังถูกปิดเอาไว้เป็นทางเข้าออกของนักร้องนักดนตรี
อย่างที่มีหลาย ๆ คนออกมาให้สัมภาษณ์กัน ตรงนี้จะมีรปภที่จะคอยควบคุมปิดเปิดอยู่แล้ว
ท่องเที่ยวเขาก็จะไม่ค่อยใช้ประตูนี้มีบ้างแต่ว่าเล็กน้อยนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนเกิดไฟไหม้เนี่ยก็จะเหลือประตูเดียวคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือประตูที่อยู่ด้านหน้าจะออกได้เพียงทางเดียวเท่านั้นนะคะ
จากการออกแบบโครงสร้างให้ตัวอาคารบุด้วยฉนวนกันเสียงที่เป็นพวกฟองน้ำหรือโฟมเนี่ย
ตรงนี้ค่ะก็เลยกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยค่ะเวลาที่เกิดไฟไหม้
ถ้าไม่มียิบซ่ำบุทับอีกชั้นหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะนี่คือผังของตัวอาคารนะคะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะ ประตูทางออกซึ่งมีอยู่เพียงจุดเดียวนะคะคุณผู้ชม ค่ะ
ค่ะนี่คือผนังทางด้านซ้ายนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีการบุยาวเลยนะคะสำหรับวัสดุที่บุ
ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะตรงนี้เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยนะคะ
เนี่ยค่ะเป็นฟองน้ำเป็นโฟมนะคะเป็นฉนวนกันเสียงนะคะ
มันเป็นถ้าในผับเขาเรียกแผ่นซับเสียงนะฮะแผ่นซับเสียงที่
ที่ผมนำเรียนตอนต้นว่าคือทุกผับเขาติดกันเพราะว่า
มันจะทำให้เสียงดนตรีเนี่ยมีความไพเราะนะครับ
และนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้โศกนาฏกรรมครั้งนี้เนี่ย
มีความเสียหายเยอะเหลือเกินนะคะมีผู้สูญเสียเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับผู้เสียชีวิตทั้งสิบสามรายนะครับ
พบว่าถ้าผ่านประตูชั้นที่สองเข้าไปนะชั้นแรกเป็นที่รับแขกนะฮะ
นั่งรับแขกพอผ่านประตูชั้นที่สองเข้าไปจะเข้าไปในอาคารนะครับ
ไปเจอร่างของผู้หญิงหนึ่งรายแล้วก็ผู้ชายสองราย
ถูกไฟไหม้นอนเรียงกันอยู่สามศพฮะ ถัดเข้าไปที่หน้าแคชเชียร์นะครับ
ที่อยู่ทางซ้ายจุดนี้เนี่ยพบผู้เสียชีวิต
มากที่สุดสี่รายเป็นชายสองหญิงสอง
อีกศพนึงเนี่ยอยู่ปีกด้านซ้าย ฮะเป็นสาวเสิร์ฟครับนะครับ
ส่วนบนเวทีพบศพผู้ชายสองรายก็คือนายฉัดชัยชื่นค้าหรือว่าอิ่ม
อายุสามสิบปีนักร้องที่มาแทนเขานะฮะ
แล้วก็นายรังสิมันวนิชโรจนาการอายุสามสิบปี
คนนี้เป็นมือคีย์บอร์ดนะครับ ทั้งสิบศพ ขออภัยนะฮะ
ถูกไฟไหม้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นหมายถึงอะไรทั้งตัวครับ
นอกจากนี้ยังมีอีกสามศพนะฮะเป็นผู้ชายนะครับอยู่ในห้องน้ำชาย
คาดว่าจะสำลักควันจนเสียชีวิตนะฮะ คุณผู้ชมครับ
สำหรับเมาเท่นบีนะฮะ สถานบันเทิงชื่อดังของสัตหีบ
คือเพิ่งเปิดอะแล้วเปิดแล้วแบบเป็นได้รับความนิยม
ตั้งอยู่ริมถนนสายสุขุมวิทย์บางนาตราดนะครับ
ตะบนพลูตาหลวงจังหวัดชนบุรีเพิ่งเปิดให้เดือนเดียวฮะ
เดือนนิดด้วยนะเบื้องต้นขออนุญาตเปิดเป็นร้านอาหาร
เพื่อจำหน่ายสุราแต่หลังจากนั้นมีการดัดแปลงสถานที่
เป็นแบบปิดฮะ ไม่มีใบอนุญาตเป็นการเปิดสถานบริการผับบาร์แต่อย่างใดนะครับ
ผิดกฎหมายฮะอันนี้ผิดกฎหมาย แล้วเพิ่งจะยื่นคำขออนุญาตเปิดใน
ให้บริการในช่วงที่โควิดผ่อนคลายก็คือเมื่อสิบสามมิถุนายนที่ผ่านมา
โดยลงชื่อนายพงศิริปั้นประสงค์อายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นผู้ขออนุญาต เมาเท่นบีตั้งอยู่ในเนื้อที่กว่าสามไร่ครับ
นะครับเป็นที่นิยมอย่างที่ผมบอกโอ้โหเปิดใหม่ใหญ่แบบนี้ด้วย
เป็นที่นิยมของวัยรุ่นในพื้นที่ครับ
นี่ก็คือสภาพหลัง จากเกิดเหตุการณ์นะคะ ที่ผู้สื่อข่าวเราได้เก็บภาพเอาไว้ค่ะ อืม